สภาพอากาศมานะคะ บางที่ครึ้ม บางที่ร้อนจัด บางที่มีเรื่องของฝุ่นควันนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องพายุฤดูร้อนหน่อยค่ะ หลายจังหวัดเลยคุณผู้ชม ไปเริ่มกันที่บุรีรัมย์กันก่อนนะคะ ที่บุรีรัมย์เนี่ยนะคะ มีพายุฝนแล้วก็ลูกเห็บถล่มที่อำเภอหนองกี่ ถือว่าหนักที่สุดในรอบ สิบ กว่าปีเลยดูสิคะ บ้านเรือนชาวบ้าน โรงเรียนยุ้งข้าวที่บ้านสะสแก บ้านถนนถั่วแล้วก็บ้านหนอง
ดที่ตำบลบุกระสังเนี่ยนะคะ เสียหายเป็นร้อยหลังเลยค่ะ มีบ้านหลังหนึ่งที่พังเสียหายทั้งหลัง แล้วก็มาทับเจ้าของบ้านได้รับบาดเจ็บด้วยนะคะ นอกจากนี้ยังมีต้นไม้ใหญ่
แล้วก็พวกต้นมะม่วงมะขามกล้วยพวกเนี้ยค่ะโลกเอ่อ
หักโค้นล้มเสียหายเป็นจำนวนมากรวมถึงกระแสไฟฟ้าในพื้นที่
สามหมู่บ้านเนี่ยก็ดับเป็นชั่วโมงนะคะด้านนายกอบตบุกระสัง
ก็บอกว่าพายุเนี่ยมันพัดถล่มหนักในรอบสิบกว่าปี ตอนนี้เนี่ยลงสำรวจความเสียหายแล้ว
แล้วเดี๋ยวจะรายงานให้อำเภอรายงานให้จังหวัดได้ทราบต่อไปค่ะ
จังหวัดติดติดกันเลยนะคะที่สุรินเจอพายุฤดูร้อนเหมือนกันนะคะ
มาเต็มค่ะมาทั้งลมมาทั้งฝนนะคะในพื้นที่สี่หมู่บ้านของตำบลยาง
หลังคาบ้านหลังคายุ้งฉางข้าวปลิวกระจัดกระจายค่ะ
ทำให้เข้าของเครื่องใช้ในบ้านเครื่องใช้ไฟฟ้าเสื้อผ้าถูกน้ำฝนเนี่ยเปียกชื้นเสียหาย
สำรวจจากทาง ทางจังหวัดเนี่ยนะคะพบว่าบ้านเรือนพังเสียหายไป สามสิบห้า หลัง
และตอนนี้อยู่ระหว่างการประสานขอความช่วยเหลือต่อไปค่ะ ส่วนที่กาฬสินธุ์นะคะ
นายไกรสอนกองฉลาดผู้ว่าราชการจังหวัดพร้อมกับเจ้าหน้าที่จิตอาสา
ก็ลงพื้นที่ไปติดตามสำรวจแล้วก็ช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อน
สภาพพังยับเยินแบบนี้เลยนะคะนั่นก็คือที่โรงเรียนกรรมลาศัย
โดมลานกีฬาถูกพายุพัดจนได้รับความเสียหายเป็นมูลค่าสิบล้านบาท
และที่โรงพยาบาลกรรมลาศัยต้นไม้ก็หักโค้นทับรถจักรยานยนต์รถยนต์
เจ้าหน้าที่ต้องตัดกิ่งไม้ออกจากพื้นที่แล้วก็เคลียร์พื้นที่อย่างรวดเร็วนะคะ
ภาพรวมความเสียหาย ห้า อำเภอ สิบเจ็ด ตำบล เก้าสิบสี่ หมู่บ้าน
บ้านเรือนเสียหาย สองร้อยสามสิบ หลังคาเรือนค่ะ นอกจากนี้ลมแรงก็ยังพัดกิ่งไม้หักทับชาวบ้านเสียชีวิตสองรายด้วย
ทางจังหวัดก็เตรียมช่วยเหลือเยียวยาตามระเบียบราชการต่อไปนะคะ
ดูที่ประตูสู่อีสานอย่างนครราชสีมากันบ้างนะคะ ในพื้นที่ตำบลไทยเจริญอำเภอหนองบุญมาก
ก็ได้รับผลกระทบอะค่ะ บ้านยุ้งฉางได้รับความเสียหาย สี่สิบสี่ หลัง
โรงเรียนหนึ่งแห่ง แล้วก็มีอีกสองตำบลนะคะ คือตำบลสารพี บ้านชาวบ้านเนี่ยเสียหายหนึ่งหลัง
ส่วนที่ตำบลหนองตาไก้อีกเก้าหลัง ซึ่งก็มีสิ่งปลูกสร้างที่ได้รับผลกระทบทั้งหมดเนี่ยรวม ห้าสิบห้า หลัง
โดยในอำเภอหนองบุญมากก็และเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลไทยเจริญ
ตอนนี้อยู่ระหว่างการลงพื้นที่สำรวจความเสียหายนะคะ